มาดูกรณีที่นายทุนเข้าไปจับจองเข้าไปครอบครองพื้นที่เขาหน้ายักษ์อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ
ซึ่งจริงแล้วนอกจากในส่วนที่เป็นความรับผิดชอบของเขตอุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองแล้ว
อีกส่วนหนึ่งที่อยู่ในความดูแลของกองทัพเรือก็ถูกบุกรุกเช่นเดียวกันค่ะ
คุณสุภัตราศรีปัจฉิมมีรายงานพิเศษเรื่องนี้มาฝากค่ะ
พื้นที่เขาหน้ายักษ์ซึ่งมีลักษณะเป็นภูเขาและชายหาดเล็กๆเต็มไปด้วยเม็ดทรายสีขาวละเอียด
ฝั่งตรงข้ามฐานทัพเรือพังงาเป็นพื้นที่ความมั่นคงทางทหาร
ซึ่งกองทัพเรือขอเช่าพื้นที่เพื่อใช้ในการฝึกภาคสนาม
มีป้ายปิดเป็นเขตห่วงห้ามชัดเจนแต่ยังถูกบุกรุกจากนายทุน
แม้ว่าพื้นที่ปลายเขาหน้ายักษ์แห่งนี้นะคะจะอยู่ในเขตควบคุมของทหารค่ะ
แต่ด้วยพื้นที่ที่มีหาดทรายสวยงามค่ะจึงเป็นแรงดึงดูดให้นายทุนเข้ามาเพื่อที่จะหวังครอบครองพื้นที่แห่งนี้ค่ะ
ได้รับการร้องขอจากกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สามกองทัพเรือ
ให้เข้าตรวจสอบที่ดินพื้นที่เขาหน้ายักษ์
บ้านทับละมุ ตำบลลำแก่น อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา
ซึ่งพบว่าเดิมมีการแจ้งหลักฐานสคหนึ่งไว้

โดยแจ้งว่าเป็นพื้นที่ปลูกมะพร้าว
และต่อมาได้มีบุคคลนำหลักฐานดังกล่าวมาออกเป็นนสสาม
เนื้อที่ประมาณ สิบสี่ ไร่เศษ
ด้านพันตำรวจโทพัฒระอัฐากร
ผู้ครอบครองพื้นที่เขาหน้ายักษ์ยุคแรก
ซึ่งอ้างว่าถูกนายทุนร่วมกับเจ้าหน้าที่รังวัดที่ดินจังหวัดพังงา
สาขาท้ายเหมืองในขณะนั้น
ออกเอกสารนสสามกทับที่ดินของตัวเองที่ซื้อมาจากชาวบ้าน
บอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีการเปลี่ยนตัวเลขในเอกสารสคหนึ่ง
หรือที่เรียกว่าสคบินและสคบวม
ในหลายๆแปลงโดยมีข้าราชการระดับสูงรู้เห็นกับขบวนการนี้
คนโกงนะครับ ไม่ได้โกงแปลงเดียวนะครับ
โกงเป็นสิบแปลงเป็นร้อยแปลงนะฮะ
คนที่ผิดพลาดแปลงสองแปลงผมยังถือว่าเออเขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ
แต่คนโกงจริงๆอะเขาเป็นขบวนการนะฮะ
ถ้าพระจะสืบสาวนะฮะ ต้องดูในแผนประทุษกรรมไว้ภาษาตำรวจนะฮะ ค่ะ
เขาจะมีวิธีการปลอมแปลงเอกสารมั่งนะฮะ
บิดเบือนข้อกฎหมายมั่งนะฮะเอาสคหนึ่งบินมั่งฮะ
สคหนึ่งน้อยก็ไปแก้สคหนึ่งนะฮะ
ก็อย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์หลายต่อหลายทีว่าอย่าง สิบสาม ไร่
ขมวดเลขหนึ่งเป็นเลขหกก็กลายเป็นหกสิบสามไร่นะฮะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีความพยายามของกลุ่มนายทุนท้องถิ่น
จะออกโฉนดที่ดินบริเวณเขาหน้ายักษ์
ในจุดความรับผิดชอบของกองทัพเรือ
ครอบคลุมพื้นที่ชายหาดและบนภูเขา
เป็นเนื้อที่ประมาณ สิบห้า ไร่
พบว่าสภาพของพื้นที่เกิดเหตุ
ไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์แล้ว
มีสภาพเป็นป่ารกทึบและยังมีสภาพเป็นภูเขา
ซึ่งเป็นข้อห้ามหลักในการออกเอกสารสิทธิ์
ตามประมวลกฎหมายที่ดินและกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง สุภัตราศรีปัจฉิม ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน